คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับที่เพชรชบุรี
หนุ่มใหญ่ซิ่งช็อปเปอร์แหกโค้งจนประสานงากับรถเก่งเขาให้นะครับ
มีภาพจากกล้องของรถเก๋งจับภาพวินาทีการเกิดเหตุเอาไว้ได้ฮะ
นี่ครับเสี้ยววินาทีจริงนะครับ
โครมแล้วก็กระจกหน้ารถเก๋งแตกทันที
คุณเห็นไหมฮะว่าวินาทีในการเกิดเหตุมันรวดเร็วมาก

เพราะว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ช้อปเปอร์คันนี้เสียชีวิตนะครับ
และภาพจากกล้องหน้ารถก็จับภาพวินาทีชีวิตเอาไว้ได้นะฮะ
ตำรวจสนขออภัยสพเมืองเพชรบุรีนะครับได้รับแจ้ง
มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตนะฮะ

โรงพยาบาลพระจอมเก้าจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็หน่วยกู้ภัย
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณถนนเรียบครองชมประธานหมู่๓
ตำบลทงชัยอำเภอเมืองเพชรบุรี
ก็พบรถจักรยานยนต์คันนี้สภาพพังยับเยินนะครับ
หมายเลขทะเบียนเพชรบุรีนั้นจอดอยู่ริมถนน

กระจกแตกทั้งบานกันชนหน้าหลุดนะครับ
ผู้ขับขี่รถเก๋งก็คือนางสาวชาลินีศรีนันอายุ สามสิบ ปี
อยู่ในอาการตื่นตกใจเธอร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
ส่วนผู้ที่นั่งมาด้วยคือแฟนนุ่มครับ
ชื่อว่านายประวัติปักศรีทั้งคู่นั้นไม่ได้รับบาดเจ็บนี่
ส่วนคนขับคนเสื้อดำตกอกตกใจเสียขวัญเลยนะครับ
ผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายไม่ทราบชื่อนะครับ
อายุประมาณห้าสิบปีสวมใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงิน
กางเกงขาสั้นสีดำมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
กระดูกแขนหักห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
พบรถจักรยานยนต์กระเด็นตกลงไปในป่าย่าบริมถนน
สภาพก็อย่างที่เห็นคือพังยับเยินจริงนะครับ
มีการสอบปากคำนายประวัติคนที่นั่งมากับรถเก๋งนะครับ
เล่าให้ฟังว่าเขากับแฟนสาวเดินทางออกมาจากบ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลบ้านหม้ออำเภอเมืองเพชรบุรี
เพื่อมาดูที่ดินในระแวกนี้นะครับ
โดยแฟนสาวก็คือนางสาวชาลินีเป็นผู้ขับขี่
ก็ใช้ความเร็วไม่มากนักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
ก็มีรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
ขับขี่มาจากเลนส์ตรงข้ามด้วยความเร็ว
แหกโค้งมาชนกับรถเก๋งของเขานะครับ
จังหวะแหกโค้งนะฮะ ภาพน่ากลัวแล้วก็รุนแรงมากเลยนะคะ เรามาประมาณแปดสิบเองครับมาเรื่อยๆพอดู จี พี เอส มาจะมาดูที่แถวนี้ไงครับ มาจากบ้านครับบ้านลาด อ๋อมาจากไหนครับพี่มาจากไหน
ลาด อ๋อบ้านหม้อ แถวบ้านดินนะครับ อ่าครับขับมาเรื่อยๆมาดูที่ว่าซอยมีตรงไหน อ่าก็ไม่ได้วิ่งไวอยู่แล้วไม่ถึงแปดสิบเลยครับมาเรื่อยๆแล้วพอเขาเห็นเขามาปั๊บเห็นเลยว่ากำลังจะแหกปุ๊บ หักเลยหักหลบ เขาเหมือนจะล้มแต่เขาไม่ยอมฝืนล้ม เขา อ่า อ่า อ๋อ

เขาชนปุ๊บตุ้มแล้วมันกระเด็น
เพราะว่าถ้าดูจังหวะจากกล้องหน้ารถ

แล้วก็ร่างมาฟาดกับกระจกรถเก่งคันนี้นะฮะ